ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือต้องบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมเขาหนักมากจริงนะคะ
ล่าสุดชาวบ้านค่ะต้องไปอาสาขอแรงทหาร

ก็ได้กำลังพลจากค่ายฝึกการรบพิเศษสิชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละค่ะ ที่อาสามาช่วยเคลื่อนย้ายลงศพของนายเหยืองธรรมโชติ
แล้วน้ำเนี่ยมันดันท่วมสูงกว่าครึ่งเมตรเลยญาติและเจ้าภาพจัดงานศพไม่ได้เลยค่ะ
ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากทหารบอกมาช่วยหน่อยเถอะ ซึ่งสถานที่ใหม่ที่จะจัดงานศพก็คือ
ที่สาราวัดดอนไครตำบลกลายอำเภอท่าสาราค่ะ
ก็อยู่ห่างจากบ้านไปประมาณสักสามกิโลเมตร
จากนี้กำลังทหารตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครอง
รวมถึงเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ย

ประสบภัยน้ำท่วมอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ
ตอนนี้หลายอำเภอของนครศรีธรรมราชค่ะ
ทั้งอำเภอพรมคีรีนพิตำแล้วก็อำเภอเมือง

ซึ่งถ้าฝนหยุดเมื่อไหร่และไม่ตกซ้ำเนี่ยนะ
ระดับน้ำมันถึงจะลดลงจนเข้าสู่ภาวะปกติ
ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันค่ะ